นักวิทยาศาสตร์ของสหรัฐออกมาเปิดเผยข้อมูลที่ว่า
พลเมืองของชาวสหรัฐนั้นมีความเสี่ยงครับในการต้องอบพยพออกจากพื้นที่
ริมชายฝั่งทะเลกว่า สิบสาม ล้านคน
เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ
ทำให้น้ำทะเลนั้นมีความเสี่ยงจะเพิ่มสูงขึ้นครับ
นักวิทยาศาสตร์สหรัฐเปิดเผยว่าชาวอเมริกันกว่า สิบสาม ล้านคน
อาศัยอยู่ตามแนวชายฝั่งของประเทศ
มีความเสี่ยงที่จะต้องอบพยพโยกย้ายถิ่นฐาน
เนื่องจากการประเมินสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเล
พบว่าระดับน้ำอาจจะเพิ่มสูงขึ้นอีกหนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตร
ภายในปี สองพันหกร้อยสี่สิบสาม หรือปี สองพันสิบ ครับ หรือในอีก แปดสิบสี่ ปีข้างหน้า
จากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ
สำหรับพื้นที่ที่มีความเสี่ยงมากที่สุด
เนื่องจากว่ามีผู้คนอาศัยอยู่หนาแน่นได้กับรัฐฟอริดา
คาดว่าจะมีผู้ได้รับผลกระทบมากกว่า หก ล้านคน
ตามมาด้วยประชากรอีกหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นคน
รัฐหลุยเซียน่าและรัฐแคลิฟอร์เนีย
อีกประมาณ หนึ่ง ล้านคนครับ
รัฐเวอร์จิเนีย รัฐเมสซาชูเซตส์
รัฐเท็กซัสและรัฐเซาท์แคโรไลนา

ที่อาจจะเสี่ยงได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าวด้วยเช่นกันนะครับ
ส่วนผู้ที่อาศัยอยู่ในเมืองไมอามี่แล้วก็เมืองนิวออลินนั้น
อาจจะต้องเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมที่ชายฝั่งด้วย
การประเมินจำนวนผู้ต้องอบพยพหนีระดับน้ำทะเล
ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงกว่าเดิมถึงสามเท่าตัว
เมื่อเทียบกับการคาดการณ์ก่อนหน้านี้
ศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยจอร์เจียระบุว่า
น่าจะเป็นครั้งแรกที่ชาวอเมริกันบนแผ่นดินใหญ่
ต้องประสบกับการโยกย้ายที่อยู่อาศัยในลักษณะนี้
สามารถบรรเทาสถานการณ์ได้ด้วยการแก้ปัญหาด้านโครงสร้างพื้นฐาน
และวางแผนอพยพสร้างความตระหนักและให้ความรู้แก่ประชาชนในพื้นที่ครับ